โจรใจบาปมีให้เห็นอีกแล้วนะคะ

ไปขโมยเสื้อผ้าที่เขาเตรียมที่จะไปบริจาคเด็กยากไร้คุณ
นี่แหละค่ะโจรใจบาปแล้วไม่พอนะคุณผู้ชม
บาปไม่พอยังมักง่ายอีกด้วย
คุณผู้ชมไปดูคลิปต้นเรื่องกันหน่อยค่ะ

กล่องบริจาคเขาเอามาให้เด็กนะดูไปค้นคุยเอาแล้วก็จะเอากลับไปใช้ เกินไป เขาจะบริจาคให้เด็ก
ยากอะไรไม่ใช่มาหยิบเอาอย่างนี้

นี่แหละค่ะคุณผู้ชมคือเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นเนี่ยนะ
มีคนคนหนึ่งเขาขับรถไปแล้วเขาเห็น
เขาก็เลยจอดรถแล้วก็ใช้มือถือมาถ่ายแบบนี้เห็นไหมคะ
กล่องรับบริจาคชมรมพี่ปันน้องก็คือ
เขาอยากให้คนที่มีใจกุศลเนี่ยนะ
เอาเสื้อผ้าที่ไม่ใช้แล้วไปบริจาคก็เลยวางกล่องขนาดใหญ่ไว้แบบนี้
เพื่อที่จะเอาเสื้อผ้าเหล่านี้ไปมอบให้เด็กยากไร้
มอบให้เด็กด้อยโอกาสแล้วปรากฏว่าเนี่ยคุณผู้ชม
ผู้หญิงสามสี่คนนี่แหละค่ะมาเลยมารื้อ มาเออมาช็อปเลย เลยนะ
ไม่จ่ายเงินด้วยนะ เอาไปเลยค่ะเลือกที่ตัวเองชอบเอาไป
แล้วมักง่ายด้วยนะเสื้อผ้าที่ตัวเองไม่เลือกเนี่ยก็กองระเนระนาด อยู่ตรงนั้น นะคะครับน่าเกลียดเกิน
เขาก็เลยเอาเรื่องราวมาโพสต์ไว้ในเฟซบุ๊คแบบนี้นะคะ
โดยผู้ใช้เฟซบุ๊คที่ชื่อว่ามองอองรีฮิเดโตชิรามซิงค์
เอาคลิปนี้มาโพสต์เอาไว้แล้วก็บอกเล่าเรื่องราวให้สังคมได้รับรู้
เราเห็นแบบนี้แล้วใครเห็นเนี่ยก็ช่วยกันเป็นหูเป็นตานะคะ
เข้าไปเตือนเลยเข้าไปบอกเลยคุณจะมาทำอย่างนี้ไม่ได้นะ
เป็นโครงการพี่ปันน้องเนี่ยนะไม่ได้เอามาให้ผู้ใหญ่ไปค้นเอาไปเนอะ
คืออาจจะเรียกตัวเองสามคนว่าเป็นน้องอย่างนี้เหรอคะ เออ